คุณผู้ชมค่ะสัปดาห์ที่ผ่านมานี่ข้อเข่าเราไม่ได้พักกันเลยจ้า
พาไปคอนเสิร์ตยุค เก้าสิบ กันหน่อย ยุคของพวกเราแล้วก็ยุคของคุณผู้ชมที่ติดตามกันอยู่แน่นอนเลยนะ
ศิลปินที่ขึ้นโชว์เนี่ยก็แชร์โมเมนต์ประวัติศาสตร์กันแบบไม่พักเลย
วันนี้ขอพูดอีกหนึ่งความฟินแล้วกันที่หลายคนพูดถึงช็อตเซอร์ไพรส์บนเวที
พี่ออยอะลมบจอยลมบจอยเอ้ยดูสิเธอมาฉันใส่
เขาโดนสาวคนหนึ่งเซอร์ไพรส์กลางเวที
เก็บอาการไม่อยู่ไปดูทรงกันหน่อยจ้า
ไปฟอดหนึ่ง อยากจะฟังมาตั้งนาน พี่ติ๊แจ็คนั่งลงก่อนค่ะ
ตัวแล้วพอเจอแบบนี้คือไม่ได้ทักทายอย่างเดียวไง
หอมเข้าไปฟอดใหญ่ไปไม่ถูกค่ะคุณผู้ชม
เขินจนร้องเพลงต่อไม่ถูกเลยนะฮะ

ไปฟังพี่ตินาค่ะ

พี่เป็นตัวแทนของทุกคนที่อยากทำนะ

Ngoleb. มอสเดี๋ยวพี่ออกไปตรงเนี้ย

ผลักมาใกล้ๆนิดนึงนะเดี๋ยวพี่จะหอมออยอะไรอย่างเงี้ย น่ารักจัง
ขอให้ผักมาแต่เพื่อนตัวดีพี่มอสล็อกซะแน่นเลยนะคะ
หลายคนบอกว่าเห็นแล้วตะลึงนะตะลึงในความสวย
ถามหน่อยเคล็ดลับความเด็กเป็นอมตะที่หลายคนตะลึง
ปีนี้พี่ตินาเนี่ยอายุขึ้น

ขึ้นเลขหกแล้ว ซึ่งพี่ตินาบอกว่าฉันจะไม่ยอมแก่
และความเด็กนี้ไม่ได้พึ่งเข็มพึ่งมีดหมอนะจ๊ะ
มาจากวินัยในการดูแลตัวเองล้วนเลยคุณผู้ชมเออสุดยอดจริงนะ